เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปาง

จ้วงแทงพ่อวัยหกสิบแปดปีเสียชีวิตในบ้านพักเลยนะคะ

พ่อก็คว้าไม้เนี่ยตีหัวลูกชายแต
กแล้วก็เหมือนกับไปทำให้ลูกชายไหลหลุด
ลูกชายนี่มีอาการเมาอยู่แล้วทีนี้พอเมาแล้วก็โมโห
วิ่งเข้าไปในครัวหยิบมีดมาแล้วก็จ้วงแทงพ่อเสียชีวิตเลยนะคะ
จากนั้นลูกชายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่ก็ถูกตำรวจตามจับกลุ่มได้
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยค่ะ
ก็ต้องเสียอนาคตไปนะคะเธอก็เสียใจมาก

นางยุภาวงขัดอายุหกสิบสองปีเนี่ยก็ร้องไห้เหมือนจะขาดใจเลยนะคะ
ก็เข้าสวมกอดนายดนุพงศ์วงขัดหรือก๊อฟอายุ สี่สิบสอง ปีลูกชาย

ขณะที่เจ้าหน้าที่คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าได้ใช้อาวุธมีดแทงพ่อเสียชีวิตบริเวณหน้าบ้านของตัวเองนะคะ
ก็มีชาวบ้านมามุงดูเหตุการณ์กันเยอะเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของคืนวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ค่ะ

ก็ยอมรับว่าเสียใจมากเพราะว่า

เสียชีวิตแล้วสามีก็มาเสีย

ผู้ต้องหาหน่อยค่ะ
สี่ห้าสายมั้ง พอก็ปัจจุ
เป็นจะได้มั้งครับแม่ เปิ้นนอนนั่นน่ะเปิ้นนอนคนเดียวเลยนอนอยู่คนเดียวเปิ้น เพิ่นมี

เมินแล้วก็ครับ เออเป็นผู้จัดการ ผู้จัดการ ส่วนของแม่ตอน นี้คือเสียใจ
ผมก็จะเสียใจจะได้แล้วเนาะ ปอกก็เพิ่งเสียไป

เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายค่ะ